ท่านผู้ชมครับ สามทุ่มครึ่งแล้ว

ตำรวจเขาบอกว่ามาดูกระสือเดี๋ยวจะไม่ทันเคอร์ฟิลล์

ของเราดูตอนไหนก็ได้นะฮะแต่ว่า
ช่วงนี้ครับทุกผู้ชมครับที่เรากำลังพยายามจะพิสูจน์หาความจริงอยู่
เกี่ยวกับแสงไฟประหลาดในสองพื้นที่

จะเป็นแสงกระสือหรือว่าแสงอะไรหรือจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์
หรือว่ามีใครทำเนี่ยเราพยายามหาอยู่
นะความคืบหน้าวันนี้ทั้งสองที่นะครับ
ดูที่ชัยภูมิก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
แสงไฟประหลาดที่จังหวัดชายภูมิที่ก่อนหน้านี้
ชาวบ้านหรือแม้แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไป

นะฮะ อย่างไรก็ตามครับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะคนเท่าคนแก่บอกว่า
แสงไฟประหลาดลักษณะแบบนี้ที่เจอที่จังหวัดชายภูมินะฮะท่านผู้ชมครับ

มาก็จะช่วงเดือนหกถ้านับตามเดือนไทยนะเดือนหกของทุกปีเนี่ยจะมีนะครับส่วนใหญ่เชื่อว่า
น่าจะเป็น ผีโพงผีกองกอยหรืออาจจะเป็นผีเป้าอะไรพวกนี้นะมีชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมวันนี้นะครับ
เดือนหกก็คือช่วงนี้ฮะถ้านับตามตามเดือนไทยนะครับ ที่ทีมข่าวของเราได้คุยในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นางคมีบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่าแสงไฟที่เป็นข่าวตอนนี้อาจเป็นแสงที่เห็น
จากผีกองกอยก็เป็นได้เพราะว่านางคำมีเคยเจอผีกองกอย
เคยเจอแล้วก็เห็นกับตาตัวเองเลยนะจะมีแสงสีฟ้า
แต่เวลาไปดูใกล้เนี่ยมันไม่ใช่แสง
มันจะเป็นผีกองกอยนะฮะนางคำมีบอกว่าเมื่อหลายปีก่อน
เคยเข้าไปเก็บเห็ดกับพี่สาวไปช่วงเช้ามืด
ในป่าเขาวงใกล้กับบ้านท่าโป่งแล้วก็บ้านวังไอ้จีดนะ
แล้วสองพี่น้องเนี่ยก็ไปเจอแสงไฟสีฟ้านะฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็ถามว่าถามพี่สาวเนี่ยถามว่าแสงอะไรนะ
เห็นแล้วมันน่ากลัวนางคำมีตอนนั้นด้วยความที่เป็นสับปะเหลออยู่แล้ว
ก็ไม่กลัวนะครับก็เลยไปดูใกล้ใกล้แล้วถึงเห็นว่ามันคือผีกองก่อย
แล้วกระโดดไปกระโดดมาอย่างนี้เลย อ่า ชอบกราฟิกเรามากเลย
เช้ามืดนะ นี่เช้ามืดเห็นไหม แต่ว่าป้าคำมีเนี่ยก็เป็นสับปะเลออยู่แล้ว
เขาไม่กลัวเขาไปดู เจอผีกองกอยกระโดดไปกระโดดมานะฮะ
ตอนนั้นที่เห็นเนี่ยก็พยายามที่จะแบบไม่ตื่นกลัว
เพราะว่าพี่สาวเนี่ยกลัวมากนะก็บอกพี่ว่าเออไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ป้าคำมีเล่าให้ฟังนะครับ
ก็ไปนอนผู้เดียวน่ะนอนพระล้านหินน่ะบัดนี้ผู้พี่สาวน้ำเยอะจากร้องว่าซั่น
ถ้าชาวบ้านในพื้นที่ที่เป็นสับปะเรอ คุณป้าคำมีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผีกองกอย
วันนี้เราได้คุยกับอีกคนนึงนะครับนายสวัยงามล้วนอายุเจ็ดสิบสามปีคนเท่าคนแก่
ที่มาตั้งชุมชนอยู่ที่ท่าโป่งนะฮะอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านวังไอ้จีด
สมัยก่อนเนี่ยนายสวัยบอกว่าจะไปหาของป่าแถวบ้านวังไอ้จีดอยู่บ่อย
แล้วก็เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่า ตัวนายสวัยเองไม่เห็นแสงไฟประหลาดแบบนี้
มาเป็นสิบปีแล้วนะปกติ จะขึ้นมาให้เห็นช่วงก่อนฤดูฝน
ไปจนถึงฤดูหนาวอย่างช่วงเวลานี้จะมีสมัยก่อนเห็นดวงไฟประหลาดจริงนะ
แต่ว่าตาสวัยก็บอกแกเห็นจริงเห็นมาเป็นสิบปีแล้วนะแต่ไม่เห็นก็มาก็นานแล้วนะ
ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วสามสี่วันมาเนี่ยเห็นบ้างไหมที่เขาเห็นกันบ่อยเนี่ย
นายสวัยบอกว่าของพวกนี้เนี่ยบางทีนะถ้าอยากจะเจอเนี่ยมันไม่เจอ
มันไม่มาตามนัดหรอกยิ่งมีเสียงคนเสียงคนมา
อ่ามาคอยดูคอยนอนรอนั่งรอแบบเนี้ย ก็คงจะไม่เห็น อ๋อยิ่งคนเยอะก็ยิ่งไม่เห็น
ถูกต้อง มันไม่ใช่ว่าเอามาทุกคืนก็ไปดักรอไปนอนรอปูเสือดูกันแล้วมันจะมาให้เจอนะ
สมัยก่อนนายสวัยบอกว่าเคยออกไปส่องกบส่องเขียดหากบหาเขียด แล้วเจอแสงไฟประหลาด
คนที่ไปด้วยกันก็ทักว่าแสงอะไรพอหันไปดูเอ้าหายวับไปกับตา
นี่ฮะ ซึ่งนายสวัยเชื่อว่าเป็นแสงจากว่านเป้า ว่านโพงอ่า
โพงอะไรพวกนี้ที่บอกกับคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
เขาเชื่อว่าเป็นผีโพงนะและเชื่อว่ามีจริงด้วยเพราะเห็นมากับตา
ตอนที่เจอยังเคยเอาเขียดเนี่ยไปโยนใส่ต้นว่าน
ปรากฏว่าเขียดเนี่ยชักตายคาต้นว่านเลยโหอ่า
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะส่วนเรื่องผีโพงนี่เป็นตำนานเล่าขานมานานแล้ว
ส่วนใหญ่คนเล่นของสมัยก่อนถ้าเลี้ยงว่านจะไม่ปลูกไว้ที่บ้าน
จะไปปลูกไว้ใต้ต้นไม้ที่มีอายุยืนพอจะใช้ก็จะไปทำพิธีกรรม
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเวลาที่คนเลี้ยงว่านเนี่ยตายไป
ทีเนี้ยว่านผีโพงมันยังอยู่ไงค่ะอ่ามันก็ต้องออกหากินอ่า
ก็ต้องออกมาปรากฏให้เห็นก็เห็นเป็นแสง
ว่ามันเป็นอย่างไรย่างไปใกล้มันคล้ายกับต้นขมิ้น
ผมไปได้กบไปเขียนมา ลองกินมึงดูผมก็บอกกล้าเขาใกล้นะว่า
ปรากฏว่าสักคือกัน สักคือกัน นี่คือเออชักแงกๆแต่คำว่าจินนั่น
บ่เบิดมันก็แค่ตาย แค่ตายซื่อ

นี่ฮะวันนี้คุณปริยชาติพยายามที่จะหาข้อมูลจากคนเท่าคนแก่ในพื้นที่นะ
ที่เขาจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญกับพิธีกรรมในพื้นที่ด้วยนะครับ
แล้วก็ได้ไปคุยกับนางนารีพรมล่าอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วครับ
ซึ่งนางนารีเนี่ยเขาจะทำพิธีกรรมให้กับหมู่บ้านด้วยนะ
เป็นคนทำพิธีกรรมของหมู่บ้านโป่งนกในจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งเล่าให้เราฟังว่าเคยเห็นแสงไฟประหลาดนะฮะเหมือนกับที่เขาเห็นเห็นกันอยู่ในช่วงนี้นี่แหละ
เห็นที่ท้ายหมู่บ้านวังอ้ายจีดนะ เชื่อว่านั่นคือผีเป้าผีโพงของคนในอดีต
ที่ลูกหลานเนี่ยไม่ได้ส่งต่อไม่ได้สืบทอดในการรักษาต่อ
ค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคนที่เขามีวิชาอาคมเป็นหมอผี
หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะพอมีคนที่เลี้ยงผีโพง
เลี้ยงว่านผีโพงแล้วแบบตายไปแล้วไม่ได้ดูแลต่อไม่ได้ส่งต่อเนี่ยค่ะ
แล้วปรากฏแบบเนี้ยเขาจะต้องไปปราบ อ่า กลัวค่ะกลัวเสียงอะ เนี่ย
คุณเขียนมาสอน เขาทำภาพกันแทบตาย เข็มมาสอนมากลัวเสียง กลัวเสียง
เดี๋ยวตีตายเลย ดูดิ คือสมัยก่อนเนี่ย ป้านารีบอกว่าต้องมีคนมาปราบนะ
ไม่งั้นปล่อยทิ้งไว้มันก็จะขึ้นของมันมาเรื่อย
มันก็ต้องออกหากินไม่มีเจ้าของแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
คนที่เขามีวิชาอาคมหรือว่าพระเนี่ยท่านจะมาปราบมาทำพิธีกรรมจับวิญญาณผีเป้า
โพรงไปจะได้ไม่เร่ร่อน
ของรักษาเขาเปลี่ยนแสงอีหลีนั่นล่ะเปลี่ยนแสงผีเป้าผีโพง
แต่คนมันตายไปแล้วของตัวนี้ฝากลูกฝากเต้าไว้
ก็ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามแผน
มันก็ออกแสงตัว มันก็ไปลอยทั้งอากาศ เห็นคนหมอดปึ๊บ
ให้อาจารย์เรียกมาเลยเรียกเขามาปิดเลยเอา
เอาหม้องุ้มลงปากดินผมขุดหลุมแล้วงุ้มหม้ออาการฝ้ายเสกยัดขาใส่
สามีพาทุปัตโยโหตุโนติยังอีกวีติข้าพเจ้าขอเหยียบผี
พวกนี้อีกวีตีจับผีตีตีผีตายขายผีหนีเงียบ นี่ฮะ
คุณป้านารีเขาก็ทำพิธีกรรมให้กับคนในหมู่บ้านด้วย
เพราะฉะนั้นพอคุณปียชาติคงถิ่นไปขอสัมภาษณ์เนี่ย
ก่อนจะกลับก่อนจะลานะก็เลยผูกข้อไม้ข้อมือให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
นี่ทั้งคุณปียชาตินะช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพของเราปักหลักในพื้นที่อยู่นี่
จะสิบวันแล้วมั้งค่ะตั้งแต่ชาวบ้านเขาเจอแสงไฟประหลาดแรกแรกอะ
ใช่ใช่ ค่ะ เราลงไปสองสามวันแรกก็เจอทุกวันนะ แต่หลังๆนี่ไม่เจอเลยนะฮะ
สี่วันแล้วไม่เจอนะฮะอ่านี่ก็เป็นความรักความห่วงใยของชาวบ้านในพื้นที่
ที่มีให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วยก็กราบขอบพระคุณตรงนี้ด้วยนะฮะ
ผูกให้คุณปียชาติก็เหมือนกับผูกให้พวกเราในตัวไปด้วย ใช่ไหม
คือเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อนะความเชื่อของคนโบราณในพื้นที่เนี่ย
อันนี้เนี่ยเขาสืบทอดกันมา ใช่ไหมฮะอ่า ค่ะ
จริงไม่จริงนี่อีกเรื่องหนึ่งเขาสืบทอดกันมา
ก็ต้องขอบคุณผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่ค่ะก็ให้ข้อมูลทุกอย่าง
กับนักข่าวของเราอะไปคุยด้วยก็แบบ
ข้อมูลตลอดเลยอืมก็คุณปียชาติแจ้งมาว่า
คืนนี้ก็ปากหลักรออยู่พร้อมกับสปอร์ตไลท์
มีสปอร์ตไลท์แล้วด้วยนี่ ใช่ ซื้อมาเมื่อวาน
ก็ไม่เจอฮะยังไม่เจอค่ะยังไม่เจอนะฮะเดี๋ยวยังไง
พรุ่งนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน นะคะ